อะไร ซื้อแล้วดิ ซื้อยังอะ ซื้อยังอะคุณผู้ชมซื้อยังอะ

ผมซื้อแล้ว เอาไปดู แป๊บ คือคือจะ อุ้ ย อุ้ ย
บอกแบบนี้ถ้ายังนึกไม่ออกไปซื้อที่ไหนแล้วคุณอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
คุณลองไปที่แผงนี้ไหมไม่ใช่แผงธรรมดานะ
ทำไมเขาบอกว่าเป็นแผงขั้นเทพ
อ้าวนับเอามีกี่เทพ
เป็นแผงเทพจริง หลายเทพเลยล่ะ

เจ้าของแผงก็คือนายจักริดฉิมพาลีเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่นี่แหละ
เขาขายอยู่ริมถนนจรดวิถีทองห่างจากวัดท่าเกษมเนี่ย
ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้ที่จังหวัดสุโขทัยนั่นแหละครับ
เขาเล่าว่าช่วงที่ผ่านมาเหล่าบรรดาผู้ที่ชื่นชอบ
เขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม

ทีนี้เขาบอกว่าพอเอาเทพต่างมาวางเอาไว้แบบนี้
เฮ้ยขายดิบขายดีแล้วที่สำคัญนักนักอะไรเดีย นักคณิตศาสตร์

ก็ว่ากันไปบอกว่ามาที่แผงพี่เขาแล้วเนี่ยเหมือนได้มาขอโชคขอลาบ
ขอปุ๊บซื้อปั๊บเลยโอ้โหมันง่ายดีไง

ใช่ไปถามพี่จักริตก็คือเจ้าของแผงว่า
แล้วที่มาตั้งบูชาไว้เนี่ยมีเทพอะไรบ้างอะ ไล่เลียงไปเลย
มีกุมารทองน้องถังเงินถังทององค์พระพิคเนธ
ปีเสียเจ้าแม่กาลีปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาไอ้ไข่

โอ้โห ทุกเทพ มีหมดทุกเทพ
แล้วเขาบอกว่าไฮไลท์ก็คือแดงแดงกุมารทองน้องถังเงินถังทอง
นี่ละมั้งที่เป็นไฮไลท์บอกว่าสวมชุดสีแดงสดใสองค์นี้แหละ
บอกว่าให้มาแล้วนักต่อนัก
ว่าอย่างนั้นคือเป็นสิ่งที่เขาเล่ากันมาอีกทีนะอันนี้
ผมไม่ได้ยืนยันคอนเฟิร์มนะว่าแผงของเขาจะดีแผงของเขาซื้อแล้วจะถูก
เพราะว่ายังไงรู้ไหมแผงแผงหนึ่งยังไงซะ
ต้องมีคนถูก และต้องมีคน
ไม่ถูก ใช่ไหมนั่นคือสัจธรรมเรื่องจริงของโลกใบนี้
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอามาฝากกัน
แล้วเราก็มาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนเขาไม่เคยเห็นว่า

ก็เป็นกลยุทธ์ของพ่อค้าแม่ขายด้วยนะ
ที่เขาเอาเทพมาตั้งไว้เพื่อดึงดูดลูกค้านั่นเองนะคะ